ส่วนเรื่องนี้นะฮะทั้งถนนลื่นฝนมันตกลงมาก่อน
หน้านี้ทั้งไม่ชินเส้นทางด้วย
ทำให้รถเก๋งคันนี้นะฮะเสียหลักก็ตกข้างทางแต่ไฟลุกพลึบเลยนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลัง
แล้วก็รถดับเพลิงไปฉีดน้ำในการสกัดเพลิงเอาไว้
แล้วก็ต้องเร่งช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายในรถนะครับ
ประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกข้างทาง
ในพื้นที่ของอำเภอว่านใหญ่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
จากนั้นไฟลุกพลึบควันขโมงแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบางทรายน้อยว่านใหญ่
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับเพลิง
แต่ว่าไฟไหม้จนรถเก๋งวอดเสียหายทั้งคันนะครับ
ใกล้กับที่เกิดเหตุพบคนขับพร้อมผู้โดยสาร
เป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงหนึ่งคนอายุแค่ยี่สิบกว่าปีเท่านั้นเอง

โชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บและติดคารถ

หนีออกมาได้ทันก่อนรถจะเกิดไฟไหม้นะครับ

ว่ากำลังเดินทางเข้าไปในตัวเมืองมุกดาหารนะฮะ

ขับรถมาก็เลยเสียหลักแหกโค้งลงข้างทางฮะ

นึกว่าอะไรระเบิดซะอีกนะฮะ

ก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ต่อมาก็เห็นเจ้าของรถพร้อมเพื่อนออกมาจากรถ
ชาวบ้านบอกแบบนี้มีอาการคล้ายคนเมานะ
ยืนดูรถที่กำลังเกิดไฟไหม้
คุณผู้ชมฮะพอชาวบ้านบอกเบาะแส
เพราะว่าตัวคนขับรถบอกว่าไม่ชินเส้นทางใช่ไหมถนนลื่นใช่ไหม
แต่ชาวบ้านบอกเบาะแสว่าเหมือนคนเมา
ตำรวจก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับแล้วครับ
พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล๑๒๗มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เป่าปูดแบบนี้ขึ้นไหมคุณ
คุณ ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ขึ้นสิฮะ
เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ
ทั้งร้อยเวรแล้วก็พนักงานสอบสวน
ก็ต้องนำตัวไปที่โรงพักกันก่อนเลยนะครับ

ใช่ฮะมีกระป๋องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะตกอยู่นะฮะ
สุดท้ายน่าจะมีอาการเมาแล้วขับด้วยนะครับ